ก็คือลักษณะคนที่มาสไลด์หนอนนะคะช่วยเหลือตัวเองนะ
แต่ทีนี้ไม่ใช่คนไม่ใช่คนธรรมดาค่ะ

เป็นพระจริงพระเทียมอะไรต่างเนี่ยนะคะ
แล้วก็เขามีการชี้เป้าด้วยบอกว่าเกิดขึ้นที่ชนบุรี
ใครดูใครเห็นคือบางส่วนมันเห็นหน้าด้วยนะคะ
เขาบอกใครอยู่ที่ชนบุรีไปบอกหน่อยสิ
ไปตามเลยคือต้องบอกว่าพอไปไล่

แล้วพอไปย้อนดูเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่การแบบสไลด์หนอนโชว์อย่างเดียว
แต่มันคือการประกาศขายอะ ขายบริการใช้คำนี้เลย
ดิฉันพูดคำนี้ได้อะเพราะว่าในข้อความที่เขาเขียนไว้อะ
คือให้ติดต่อมาใช้คำว่าขายเลยอะ

เพราะถ้าเป็นพระจริงเนี่ยนะคะก็ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเนาะ

เอาภาพและคลิปวิดีโอค่ะที่ให้คุณผู้ชมเห็นแต่ว่าขออนุญาตนะคะ

เป็นผู้ชายลักษณะท้วมหน่อยใส่ผ้าเหลืองนะคะ

ส่วนด้านหน้ามือเนี่ยทำอาการลักษณะสไลด์หนอนนะคะ
ก็มีคนเข้ามาดูแล้วก็คอมเมนต์เยอะแยะเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวเห็นคลิปนี้แล้ว
แล้วก็ตามอ่านในคอมเมนต์นะคะ

ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะคะอยู่ในตัวเมืองชนบุรี
คาดว่าพระรูปนี้จะจำพรรษาอยู่
เจอชาวบ้านค่ะกำลังจับกลุ่มคุยเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ชาวบ้านบางคนบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะ
บางคนก็บอกว่าถ้าเป็นจริงก็ศึกออกไปเลย

ในช่วงที่มีการคุยกันอยู่อะค่ะ
มีพระรูปหนึ่งชื่อพระแขกเนี่ยนะคะเป็นนามสมมุตินะคะ
ลักษณะก็คล้ายในคลิปเดินมาสอบถาม
ชาวบ้านกับสื่อคุณนักข่าว

พระก็ปฏิเสธนะ
หลายคนบอกว่าเหมือนเหมือนอัตมาเหรอไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ภาพรอยด้านหลังน่ะเหมือนเหมือนจริงแหละแต่ไม่ใช่นะ
ปฏิเสธไปปฏิเสธมานะคะ
นักข่าวสังเกตเห็นว่าพระรูปนี้เหงื่อแตกและกระวนกระวาย
มีอาการ มีอาการดูช่วงที่คุยกับพระสงฆ์รูปนี้หน่อยค่ะ
เคยแบบไม่เคยจะมาเห็นอะไรขนาดนั้น
อย่างนี้ไม่มีนะ เออสไลด์นงสไลด์หนอนเนี่ยไม่มี ใช่ไม่ไม่ไม่ ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่เฮ้ยบ้า ท่านบวชมาตั้งสิบกว่า
ภาพนี้ออกมาเนี่ยเนี่ยภาพเนี้ย ถ่ายเนี่ยเนี่ยเนี่ย ภาพเนี้ย เนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่แน่นอน มีเป็นการมีคนอื่น
เป็นนามสมมุตินะคะก็บอกว่าเล่นเป็นแต่เฟซบุ๊คที่ลงในทวิตเตอร์จะไปมีแอคเคาน์ทวิตเตอร์ที่ไหน
แล้วไม่เคยเล่นท่านก็บอกแบบนี้นะคะ
เอาต่อมานายกัมพลสุขสว่างกำนันตำบลนาป่า
พร้อมด้วยนายนารินสุขใสผู้ใหญ่บ้านนาป่าค่ะ และกรรมการวัด
ได้ทราบเรื่องแล้วค่ะเดินทางมาตรวจสอบ
แขกก็ยังปฏิเสธคือพระรูปเมื่อสักครู่นี้
ทีมข่าวของเราบังเอิญไปเจอแล้วก็เปิดคลิปให้ดูเนี่ยนะคะ
ท่านก็ยังปฏิเสธอยู่ดีหลังจากกำนันและชาวบ้านทุกคน
ขอดูภายในกุฏิพระแขกขอดูหน่อยสิอืม
ด้านในมันเป็นยังไงเจอผ้าปูที่นอนและผ้าม่าน
เป๊ะค่ะโน้ตบุ๊กโต๊ะตรงกับวีดีโอเลย
เหมือนที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียเลย
หลังจากพูดคุยกับพระแขกพูดไปพูดมาตอนแรกไม่ยอมรับ
คือตอนคุยด้านนอกไม่ยอมรับค่ะคุยไปคุยมายอมรับค่ะ

แล้วก็บอกว่างั้นเอาอย่างนี้ละกันอัตมาสมัครใจลาศิกขา
เดี๋ยวใช้คำว่าอัตมาสมัครใจลาศิกขา สมัครใจลาศิกขา
ดิฉันต้องต้องชื่นชมหรือขอบคุณไหมคะ
ก็จะรอให้เจ้าอาวาสกลับมาก่อนแหละ
แล้วก็ถึงจะลาศิกขาได้นะคะ
แขกค่ะคือโดนอาบัติสังคานิเศษหรือพระรูปใด

พระรูปใดปล่อยน้ำอสุจิด้วยความตั้งใจเว้นแต่ฝันก็อาบัติได้
แต่นี่ถึงขั้นมีการลงโซเชียลมีเดียถือว่าเป็นโลกะวัชชะ
หรือว่าโลกติเตียนก็ต้องศึกออกไปเพื่อไม่ให้พระพุทธศาสนาเสื่อมต่อไปนะคะ

คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าตำรวจเนี่ยถ้าไปตามแฮชแท็กใน Twitter เนี่ยน่าจะ
น่าจะเห็นการกระทำผิดเยอะเหมือนกันเพราะว่าคือมันจะมีแฮชแท็กที่เขียนว่า
นัดจุดจุดจุดแล้วก็เป็นสถานที่อันนี้มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายแล้วพระรูปเนี้ย
ก็ติดแฮชแท็กนี้เหมือนกันลงสถานที่ชนบุรีแล้วก็คือ
คุณผู้ชมฝากตำรวจกันแล้วกันเนอะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงอะตำรวจก็ต้องช่วยกันสอดส่อง
ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ช่วยกันสอดส่องด้วยนะคะ